งานวันเกิด ที่จังหวัดนครสวรรค์ไป ร่วม ค่ะ ค่ะ
วันเกิดกุมารไก่ท้องเหรอ?
ใช่แล้ววันเกิดจริง
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อย
ที่นี่ฮะศาลาเจ้าพ่อนาคาราชนะครับที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
กลุ่มชาวบ้านเขารวมกันมานี่นี่
เค้กวันเกิดเต็มเลยอะ
ไก่ทองมีเค้กวันเกิด
คุณยังไม่มีเลยเค้กวันเกิดคุณนะ
ฟังแล้วเศร้าใครก็ได้เอาเค้กไปผมหน่อยนะ พิซซ่าไหม

ที่มีอายุครบหกขวบพอดี
ผู้ที่มีความเลื่อมใสสัทธาก็นำเข้าของเครื่องใช้
เป็นอะไรบ้างอะเด็กต้องใช้อะไรสมัยก่อนอะ
หนังสือสมุดปากกาดินสอของเล่น

แต่สมัยก่อนต้องมีดินทรงดินสอนะ แล้วก็มีขนมเค้ก เรียกได้ว่าราคาแพงนะ ค่ะ อืม
ต้องจ่ายด้วยเงินของอังกฤษเขา
ยังไงเงินปอนด์ อ่าหกปอนด์อะ

อันนั้นเค้ก กิบกิบแบบกิบมากอะประมาณว่าแบบ ปรุงมาเต็มที่
ถึงแม้ว่ามุกผมจะกริบแต่บรรยากาศคึกคักครับ
คือคุณรู้ไหมบางคนยังไม่เข้าใจเลยขนาดอธิบาย
ต้องเข้าใจดูไปเรื่อยคุณผู้ชมแล้วคุณจะเก็ตเอง
ยกมือสาธุก่อนไปถามพระอาจารย์แห้ว
อาจารย์แห้วเจ้าของศาลท่านได้ทำพิธีมอบ
และขอพรจากกุมารไก่ทองให้คนที่มาขอรับพรให้มีความสุข
นี่มีเทียนที่มีตัวลงตัวเลขด้วยนะ
และยังร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ต้องร้องยังไง
Happy birthday to you Happy birthday to you แป๊บนึง
คุณถามทำไมว่าเพลงวันเกิดร้องยังไง
ก็เผื่อว่าคนผู้ชมเขาไม่รู้ เราก็ต้องร้องให้ได้ฟังกัน
ต้องร้องเพลงวันเกิดร้องยังไงนะ
ร้องยังไง Happy Birthday to you.
คุณคิดว่ามีคนร้องเพลง Happy Birthday ไม่เป็นเหรอคะ?
อาจารย์แห้วฮะท่านได้นำหนังสือสมุดปากกา

เรียกว่าเป็นการส่งต่อบุญอย่างยิ่งใหญ่
Happy Birthday นะไอ้ไก่
สุขสรรค์วันเกิดสุขสรรค์จริง

คุณผู้ชมอย่าลืมไปแลกเงินให้เป็นเงินอังกฤษ

เป็นค้อนปอนแล้วกัน ดู

เหนื่อย เหนื่อยกับคุณเอาพูดถึงเรื่องเอาเค้กเป็นปอนด์แล้วกัน